หนึ่งความเชื่อความศรัทธาของชาวใต้นะคะก็คือการไหว้ครูหมอโนรานั่นเอง
แน่นอนค่ะเวลาทำพิธีนี้ทีไรนะครูองค์เข้าองค์ลงเลยล่ะค่ะ
โอ้โหมาแล้วค่ะเห็นไหมคะลักษณะอาการของผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ค่ะ
ท่าทางแปลกเขาว่ากันว่าครูหมอโนราลงแล้วล่ะค่ะ
เนี่ยที่โรงโนราในอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
จัดพิธีไหว้ครูหมอโนราบรรพบุรุษทุกเดือนหกของปีค่ะ
ในขณะที่ทำพิธีตามความเชื่อความศรัทธาของผู้เคารพนับถือเนี่ยนะ
ก็เห็นว่าผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยมีอาการกระโดดโลดเต้น
ลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือคล้ายกับคนแก่
เนี่ยเริ่มสั่นเริ่มสั่นแล้วแล้วสักหน่อยก็จะทำท่าเหมือนคนแก่คือหลังค่อม
จากนั้นก็ถือเทียนนะคะเพื่อที่จะเข้าไปกินเครื่องดื่มเส้นไหว้ที่ชาวบ้านจัดเตรียมเอาไว้
เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนที่ทำพิธีไหว้ครูหมอโนราเนี่ยไม่มีใครรู้เรื่องหน้านะ
ว่าครูหมอโนราเนี่ยจะมาลงที่ใคร ตรงนี้แหละคุณผู้ชมค่ะต้องคอยจับตาดูนะ
แต่ส่วนใหญ่ครูหมอโนราก็จะลงคนที่มีวิชาคนที่ได้เป็นลูกหลานสืบทอดวิชาความรู้อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นพิธีกรรมที่เขาสืบทอดกันมาอย่างช้านาน ค่ะ อย่างคลิปนี้ก็ได้มาจาก ติ๊กต็อก ของคุณโกแตมหนึ่งนะคะ
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่เลื่อมสายศรัทธาแล้วก็ไหว้ครูหมอโนราด้วยเช่นกันนะคะ
เป็นเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อนะก็ว่ากันไปในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันหรอกครับ